ทุกผู้ชมครับที่ร้อยเอ็ดนี่เขาก็งงอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าผู้ที่เป็นผู้นำชุมชนในพื้นที่ออกมาชี้แจงอธิบายแล้วนะฮะ
เพราะว่ามีนี่ฮะเขาบอกไม่ใช่เถียงนาโมเดลด้วยนะ
กักตัวผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารอเตียงรอโรงพยาบาลหรือว่ารักษาอาการเนี่ย
โพสต์ภาพผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่มาจากพื้นที่เสี่ยง
แล้วมีเต็นต์กางเอาไว้นี่มีเชือกกั้นนี่นะฮะมีเตียงไม้ไผ่อยู่เตียงหนึ่ง
พัดลมถังน้ำนะชุดที่นอนพร้อมข้อความบอกว่าโอ้โหอย่าให้มันอนาถาเกินกว่านี้เลยนะ
ถึงจะเป็นสถานที่สำหรับผู้ติดเชื้อชั่วคราวเพื่อรอเตียงโรงพยาบาลก็เถอะ
แต่ผู้ติดเชื้อเป็นผู้หญิงคนเดียวด้วย ท่านเล่นจัดสถานที่ทุ่งนาข้างป่าช้าอย่างนี้เนี่ย
มันยังไงอยู่แม้จะเป็นมติหมู่บ้านก็ตามนี่ฮะหลังโพสต์นี้ออกไปเนี่ย
คนแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะไปหมดนะฮะ
โดยเฉพาะผู้หญิงคนเดียวมาให้นอนรอโรงพยาบาลอยู่ที่ข้างป่าช้าอย่างนี้
นี่เข้าไปอย่างนี้เลยนี่กลางวันนะกลางคืนนี้ไม่ต้องพูดถึง
โอ้โห อยู่ที่บ้านตะโมมนะครับตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
แต่ทางสทพรวิรุณแวงวันนะฮะเป็นสทของตำบลนิเวศเนี่ยบอกว่า
ก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนนึงนะเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ
เขาอยู่จังหวัดเสี่ยงเขาจะเดินทางกลับมาบ้านเพราะไม่มีโรงพยาบาลไม่มีเตียง
ก็จะขอมารักษาโควิดที่บ้านก็เลยจัดเตรียมสถานที่ชั่วคราวไว้ให้
ในหมู่บ้านก็ลงมติกันว่าเอาถ้ามายังไม่มีเตียงยังไม่มีโรงพยาบาลเนี่ย
มาที่นี่ก็ต้องรอเหมือนกันเนี่ยงั้นให้รอตรงนี้ก็แล้วกัน
ขอยืนยันว่ามันเป็นจุดที่ห่างจากชุมชนป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ
และเป็นทุ่งนา ไม่ใช่ป่าช้า
ก็เห็นใจคนป่วยเขาก็เครียดอยู่แล้วเนาะ
คือมันไม่ได้ถึงขั้นไปอยู่ในป่าช้า

ผู้ป่วยก็แต่ผู้ป่วยไม่ได้รอนาน

ท่านสอทอท่านบอกคือรออยู่ครึ่งวันเอง

แล้วก็ได้รับการส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว

ถ้ามีกรณีแบบนี้อีกเนี่ยเดี๋ยวทางหมู่บ้านจะประชุมกัน
หาสถานที่ที่มันเหมาะสมกว่านี้ก็แล้วกัน

มีโรงพยาบาลเข้ามารับไปเรียบร้อยแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็คุยกันอยู่นะฮะอย่างเมื่อวานนี้คุณหมอทวีสิน
วิศนุโยธินโคศกสบคก็บอก
เรื่องโมเดลของการใช้เถียงนาโมเดลอะ
โอ้โหคนไป ทำเป็นมี มแชร์กันในโลกโซเชียลเยอะ มากเลยให้ทาง กรุงเทพมหานครนะครับ รวมถึงกระท
ตำหนิคำนี้แหละว่าคุณหมอเคยไปนอนหรือเปล่าเถียงนาเนี่ย
เข้าใจไหมว่านอนแล้วมันมันนอนได้เหรอ คือคุณหมอก็คงมองว่าเอาชนบทต่างจังหวัด
มีพื้นที่ตามนาตามทุ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าต้องกักตัวกันก็ใช้พื้นที่แถวนั้นนั่นแหละ
เดี๋ยวฟังคุณหมอหน่อยนะฮะ ผมอย่างที่ผมเคยพูด
กลับมาแล้วให้ไปนอนในเถียงนา
ส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวป่วยก็ไม่มากนะครับ
หรือว่าอาการไม่มากกักกันตัวก็นอนอยู่ตรงนั้นได้

ครัวเดียวกันนะครับซึ่งน่ารักมากๆ
ก็ขอให้ใช้วิธีต่างเหล่านี้ที่เป็นจากภูมิปัญญา
หรือจะเป็นการคิดจากพื้นที่ขึ้นมาช่วยกันนะครับ อ่าแต่ที่นั่นก็ บอกเถียงนาพอไหวเถียงนาใกล้ๆป่าช้าก็บีบหัวใจเหลือเกิน ครับ อืม โอ้นะคะก็ เห็นใจอะคนป่วยสภาพจิตใจก็เครียดอยู่แล้วอะเนาะ